เป็นการกอดร่างไร้วิญญาณแล้วนะครับ
เพราะว่าตาทวดวัยเจ็ดสิบสองพาเหรนวัยแปดขวบ

ปรากฏว่าเหรนพลัดแล้วก็จมลงไป
ทวดพยายามจะช่วยครับสุดท้ายจมทั้งคู่
ตอนเจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างของเด็กขึ้นมาได้
คุณผู้ชมดูภาพของการกอดร่างไร้วิญญาณนะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะกอดร่างไร้วิญญาณเธอพยายามเขย่าหลานนะฮะ
สองศพคู่กันเลยนะคุณนะ
มีตาทวดของเด็กแล้วก็มีเด็กชายวัยแปดขวบ
ส่วนที่เห็นนี่คือคุณย่าของเด็กนะคุณนะ
คุณย่าคือนางมาลีอายุห้าสิบปีนะครับ

พร้อมกับคุณตาทวดวัยเจ็ดสิบสองปีที่พยายามเข้าไปช่วยหลาน
แต่สุดท้ายก็ต้องจมน้ำด้วยกันทั้งคู่นะครับ

เกิดขึ้นบริเวณคลองส่งน้ำโชประธานในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลบบุรีนะครับ
ร่างของเด็กชายวัยแปดขวบสวมเสื้อชูชีพด้วยนะคุณนะ
ลอยน้ำคว่ำหน้าอยู่จุดที่จมเป็นฝ่ายขนาดเล็กครับ
มีท่อส่งน้ำทำให้เกิดน้ำวนตรงนั้น
นี่คุณผู้ชมตรงนี้น้ำมันวนตรงนี้นะฮะ
แล้วกระแสน้ำมันไหลเพราะว่าน้ำมันต่างระดับแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ในการนำร่างของเด็กขึ้นมาจากน้ำนะครับตอนแรกเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเด็กเดินทางมากับใครหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนแรกเห็นร่างเดียวนะครับก็เลยตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะพบว่าเด็กเนี่ยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับชายสูงอายุ
จอดอยู่ริมคลองตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีกุญแจเสียบคาอยู่นะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยลงดำน้ำเลยฮะค้นหา

ก็ไปพบศพของนายสุรินอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นทวดของเด็กชายวัยแปดขวบนี้
แล้วก็เป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์

เจ้าหน้าที่คาดว่าขณะที่เล่นน้ำในจุดที่เป็นน้ำวนเนี่ย
เด็กชายแปดขวบน่าจะถูกกระแสน้ำวนเนี่ย
จังหวะนั้นตาทวดพยายามไหว้ไปช่วย

เพราะคุณตาทวดก็ท่านอายุเยอะมากแล้วเหมือนกันนะครับ

ก็คือนางมาลีที่เป็นคนกอดศพหลานเนี่ย
บอกว่าปกติหลานชายจะมานอนอยู่กับทวด
แต่เมื่อคืนไปนอนที่บ้านของเธอบ้านของย่า

หลานบอกกับย่าให้ย่าย้อมสีผมให้
เพราะปีนี้หลานอยากเล่นสงกรานกับเพื่อนให้สนุกนะ

เธอก็รับปากว่าเดี๋ยวจะทำให้
แต่พอตกเย็นนะหลานกลับมาจมน้ำจมท่า
พร้อมกับตาทวดเสียก่อนนะครับ

ลูกอะไปนอนไปนอนด้วยแล้วก็ขอพาเช็ดตัวบอกแม่
เปาขอผ้าเช็ดตัวแม่ไปก่อนนะ
แล้วก็เอาผ้าเช็ดตัวมา

เมื่อคืนนี้เอง
ตรงที่ย่าเผยเมื่อกี้นะว่าหลานมานอนด้วย

และหลานเนี่ยก็ขอผ้าเช็ดตัวของเธอไปกอดนะเนี่ย
บอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์นะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้ส่งผู้เสียชีวิตทั้งสองศพ

ก่อนที่จะให้ญาตินำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไป

ไปเล่นน้ำกันระมัดระวังกันด้วยนะครับ